คุณผู้ชมครับกรรมธิการสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพ
และการคุ้มครองผู้บริโภควุฒิสภาที่วันก่อนประชุมกัน
และแนะนำตำรวจบอกว่าคุณควรจะใช้เครื่องจับเท็จนะ

แล้วก็มีคำแนะนำให้กับตำรวจเพิ่มเติมด้วย
นายสมชายแสวงการประธานคณะกรรมธิการ
สิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพ
และการคุ้มครองผู้บริโภควุฒิสภา
แน่นอนต้องมีแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์
สมาชิก ของกรรมธิการไปด้วย
ไปตรวจสอบเรือสปีดโบ๊ทลำที่เกิดเหตุครับ
ที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนนทบุรี
โดยเฉพาะบริเวณท้ายเรือท่านสนใจเป็นพิเศษ
แล้วก็หารือกับพันธบทเอกจตุรนอนุรักษ์บัณฑิต
ผู้กำกับการสพเมืองนนทบุรีอยู่นานกว่าหนึ่งชั่วโมงฮะ
นายสมชายนะครับประธานคณะกรรมธิการเนี่ย
เปิดเผยบอกว่าได้เสนอแนะตำรวจไปสามเรื่อง
คือหนึ่งการเก็บเรือของกลางควรจะเก็บให้มิดชิด
เพื่อไม่ให้วัตถุพยานมันเปลี่ยนสภาพครับ
ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเรือเนี่ยมาวิเคราะห์ซินะฮะ
การตกเรือแบบนี้มันจะทำให้เกิดบาดแผล
ว่าตกลงไปแล้วเนี่ยมันจะโดนร่างกายยังไงได้บ้าง
การสอบพยานโดยใช้เครื่องจับเท็จ
เพื่อยุติข้อสงสัยด้านวิทยาศาสตร์
เขาย้ำเครื่องจับเท็จอีกทีนะฮะฟังเสียงครับ
กรรมาธิการคิดว่าเรื่องนี้ท้ายสุดเนี่ย
ถ้า สืบสวนสอบสวนไปแล้วเนี่ยแล้วมีความจำเป็น
ที่ต้องเข้าเครื่องจับเท็จทั้งห้ารายนะครับ
มันก็จะยุติได้ด้วยนิติวิทยาศาสตร์เช่นกัน
แล้วหลายคดีเนี่ยในอดีตเนี่ย แม้จะครบแล้วนะครับ
หรือยังสงสัยบางประเด็นไม่ชัดเจนเนี่ย
เขาใช้เครื่องจับเท็จ

ยังไม่พบสิ่งที่จะอธิบายถึงสาเหตุ
ที่ทำให้เกิดบาดแผลขนาดเล็กคล้ายก้างปลาได้
ต้องการให้ตำรวจเก็บรักษาเรือ
ซึ่งเป็นวัตถุพยานสำคัญให้เหมาะสมกว่านี้

เดี๋ยวมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปไงนะฮะ

เพราะว่าตำรวจอายัดตั้งแต่วันแรกแล้วฮะ

มันยังหาที่มาของบาดแผล
ที่มีลักษณะเฉพาะเหมือนก้างปลาไม่ได้

ว่าเป็นใบพัดสมมุตินะคะ

เพราะฉะนั้นหมอก็ยังไม่รู้ว่าเขาทำอะไรไป

ก็ยังไม่เห็นที่มาเหมือนที่ท่านสมชายว่าค่ะ

ก็เลยไม่ได้เข้าไปเลยเลยจากรั้ว
แล้วก็ได้แนะนำว่ามันมีฝนตกตั้งหลายหนแล้ว

ตอนนี้ก็เลยตอบไม่ได้เพราะไม่ได้เห็นใกล้ค่ะ
อันนี้ต้องต้องขอแนะนำเพราะว่าไม่ได้ก้าวไก่
เพราะว่า หลายคดีที่มันขอพิสูจน์ซ้ำ ในภายหลัง

มันต้องอยู่ในเขาเรียกห่วงโซ่วัตถุพยาน

เพราะว่าถ้าเกิดอัยการสงสัยและอัยการสั่งให้ตรวจสมมตินะ
แล้วตรวจสอบแล้วเจอสมมติเจอ
จะตอบได้ไงว่ามันเป็นของที่อยู่มาตั้งแต่ต้น
มันจะยังทันใช่ไหมคุณนัทพงศ์
นี่หนึ่งเดือนแล้วมันจะยังทันใช่ไหมคะ?

เพราะเรือนี่เป็นวัตถุพยานที่สำคัญมากเลย
คุณหมอให้ความสำคัญตั้งแต่วันแรกที่ท่านพูด
แต่มันถูกตั้งไว้อย่างนี้หนึ่งเดือนแล้ว

เพราะฉะนั้นถ้าให้ความสำคัญจริงวันนี้ต้องรีบเก็บเลย